คลิปจากกล้องหน้ารถกู้ภัยที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีนะคะ
ระบุว่าในขณะที่ปรากฏเป็นคลิปเนี่ยมีคนเจ็บอยู่ด้านหลังรถด้วย
ในขณะนั้นกำลังจะนำคนเจ็บส่งโรงพยาบาลนะคะแต่ว่าขี่ไปตามท้องถนนนี่แหละ
เปิดไซเรนแล้วนะคะแต่มีรถตู้คันหนึ่งค่ะยึกยักยึกยัก
จนทำให้รถกู้ภัยจะต้องเบรกแบบกระทันหันญาติของคนเจ็บที่มาด้วย
ล้มอยู่ในรถค่ะกลิ้งเลยนะหัวแตกด้วยค่ะดูคลิปค่ะ
จะหลบหรือไม่หลบจะหลบหรือไม่หลบดีนะรถตู้คันด้านหน้าเนี่ยนะ
ยึกยักยักอยู่นะ เออเนี่ยพอพอนี่เป็นกล้องจากหน้ารถกู้ภัยนะ
พอเขาก็ไปใกล้ใกล้เข้าใกล้เข้าเหมือนจะหลบให้เห็นไหม
พอหลบปุ๊บออกมาอีกเพราะว่ามีรถเก๋งอยู่ด้านซ้ายอีกคัน
เห็นคลิปแล้วเราเข้าใจได้ เหมือนจะหลบแต่อ้าว เข้าใจ
รถเก๋งอยู่ต้องขับกลับมา อ่านะคะแต่ว่าการที่เขากลับเข้ามาในเลนของตัวเอง
ทำให้รถกู้ภัยซึ่งตามหลังมาเนี่ยเขาเบรกกระทันหันไง
ญาติของคนเจ็บซึ่งนั่งมากับคนเจ็บด้วยนะอยู่ด้านหลังนะคะ
ล้มอยู่ในรถนะกลิ้งอยู่ในรถนะคะหัวแตกนะคะ
ทีมข่าวสอบถามไปยังเจ้าของคลิปนะคะเป็นกู้ภัยอาสา
กู้ภัยพุทธสมาคมเพียวเยียงไทยศรีราชาค่ะ คุณวรุษสิงหาบุตร
เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนหน้านี้ขับรถกระบะไปรับผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุ
ในขณะที่กำลังนำผู้บาดเจ็บพร้อมญาติไปส่งที่โรงพยาบาลเปิดสัญญาณไซเรนมาเลยค่ะ
ขอทางตามปกติขับมาถึงช่วงสะพานต่างระดับ
ถนนสายมอเตอร์เวย์มีรถตู้โฟล์คสวาเกนนี่นะคะ
ขับอยู่ด้านหน้าขวาสุดรถตู้หลบไปด้านซ้ายแล้วนะ
แต่จังหวะนั้นค่ะกลับเข้ามาอีกเข้ามาขวาอีก
ทำให้รถยนต์ของกู้ภัยเบรกกระทันหันส่งผลให้ญาติผู้บาดเจ็บที่อยู่ในรถ
ไปชนกับพัดลมจนหัวแตกเลยฟังเสียงกู้ภัยค่ะ
ระหว่างที่เขาโยกซ้ายเนี่ยผมก็เลยจะขี่ผ่านเข้าไป
แต่พอจะใกล้จะถึงเขาเนี่ยเขาก็หักขวาขึ้นมาอีก
ทำให้ผมเนี่ยต้องเบรกกระทันหัน ทำให้ญาติผู้บาดเจ็บที่นั่งมาด้วยเนี่ย
กระแทกกับพัดลมที่อยู่หลังรถผมทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บเพิ่มอีกหนึ่งราย
จากตอนแรกหนึ่งลายที่รับมาแล้วและญาติของผู้บาดเจ็บอีกหนึ่งลาย
มีบาดแผลแตกที่ศีรษะอยากให้มาดูป้าเขาหน่อยครับ
คนที่เขาได้รับบาดเจ็บจากการที่ผมเบรกฉุกเฉิน
ให้มาดูแลเขาหน่อยครับ สำหรับคลิปที่ปรากฏออกมาเนี่ยนะคะ
ก็มองได้หลายอย่างแล้วกันนะคะอย่างแรกเลยก็คือเรื่องของการที่เราได้ยิน
เสียงไซเรนหรือว่าเห็นรถกู้ภัยหลบแต่ว่าอีกหนึ่งเรื่องก็คือเวลาจะหลบ
หาจังหวะดีเนาะหาจังหวะดีเดี๋ยวมันจะเกิดอุบัติเหตุได้
แบบนี้ลักษณะแบบนี้ถ้าสมมุติว่าเขาไม่หักกลับมา
รถตู้คันนี้ก็จะไปชนท้ายรถเก่งคันหน้าอีกแหละก็ไปเกิดอุบัติเหตุอีกแหละ
อารมณ์แบบตกใจนะจะหลบปุ๊บสะดุ้งรถมีข้างหน้าต้องหักกลับมาอะไรแบบนี้นะครับ ค่ะ